ครามกันหน่อยครับเหตุการณ์นี้อวสานวัยรุ่นที่ชอบดื่มสี่คูณร้อยนะฮะ
เพราะว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะบุกเข้าไปจับกลุ่มมีร้านค้าอยู่สองร้าน
เปิดติดติดกันเลยครับขายอะไรบ้างให้กับวัยรุ่น
ขายยาแก้ไอขายยาจิตเวทให้กับกลุ่มลูกค้า
มีตั้งแต่ป หก ป หก ปฐมหก ถึง มสาม เด็กซื้อยาเสร็จแล้วเดินออกมานอกร้านเสร็จปั๊บ ฮะ ฮะ
ผสมเลยครับ กลายเป็นยาเสพติดสูตรสี่คูณร้อยกระดกกรึบกรึบกรึบดื่มหน้าร้านก็มีฮะ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ครับประสานพลังกันแล้วลงไปล่อซื้อสุดท้าย
แสดงตัวก่อนเข้าจับกลุ่มจับกลุ่มตัวนางสาวจุธามาศอายุสามสิบเจ็ดปีพร้อมของกลางมี
ยาแก้ไอ ยาแก้ปวด ยาแก้แพ้ ยาจิตเวชที่นำไปผสมเป็นสูตรสารเสพติด
ชนิดสี่คูณร้อยรวมของกลางที่ร้านนี้ ยี่สิบสาม รายการ นี่ร้านแรก อีกร้านหนึ่งจับกุม ค่ะ
นายพัชระอายุ ยี่สิบห้า ปีพร้อมของกลางมียาเคยาแก้ไอยาแก้ปวดยาแก้แพ้และยาจิตเวชครับ
ที่เอาไปผสมเป็นสารเสพติดสูตรสี่คูณร้อยเหมือนกันของกลางที่ร้านนี้
ยึดมาได้อีก สิบสอง รายการ รวมมูลค่ากว่า สองแสน ทั้งสองร้านเนี่ยนะฮะ
คนนี้เปิดร้านขายยาอยู่ในพื้นที่ใกล้กันกับตัวเมืองสมุทรสงครามนั่นแหละครับ
ไม่ได้เปิดว่าขึ้นป้ายว่าร้านนี้ขายยาโดยเภสัชกรนะ คือเหมือนกับขายยาเหล่านี้ เป็นเบื้องหลัง ค่ะ
แต่เปิดเป็นร้านขายอะไหล่รถบังหน้าครับ ชุดสืบตำรวจภูธรสมุทรสงคราม
ได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองว่ามีเด็กตั้งแต่ชั้นปฐมหกถึงมัธยมสาม
เขาขายอะไหล่รถไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเด็กเขาเดินไปซื้อยากันเยอะเลย
ผสมกันหน้าร้านยกดื่มกันเลยครับ สูตรสี่คูณร้อยแล้วระบาดหนักมาก
ตำรวจก็เลยประสานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงคราม
ไปตรวจสอบแล้วก็มีการวางแผนล่อซื้อนะครับ
ก่อนที่จะแสดง ตัว เข้าจับกลุ่ม ไม่มีเลย
คุมตัวพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเหล่านี้ให้กับเด็กไปที่โรงพักครับ

สองคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกัน
แม้ว่าห้องเช่าที่เปิดขายของจะอยู่ติดกันก็ตาม
ทั้งสองยอมรับว่าซื้อยามาจากทางอินเตอร์เน็ต
บางครั้งก็มีคนมาส่งให้ถึงห้องเช่าก็มีครับ
เพื่อจะได้นำไปขายต่อให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่น
ย้ำอีกครั้งว่าลูกค้าของเขามีตั้งแต่ชั้นป หก
จนถึงชั้นมสามฮะ เบื้องต้นแจ้งข้อหานายพัชระเนี่ยนะครับ
และขายยาแผนปัจจุบันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เพราะคุณไม่ได้เปิดเป็นร้านขายยาไม่ได้มีการขออนุญาต

ส่วนผู้หญิงครับนางสาวจุธามาศโดนแจ้งข้อหา
จำหน่ายโดยวิธีการขายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่สี่

และขายยาแผนปัจจุบันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
อวสานสี่คูณร้อยในพื้นที่
น่าจะทำให้ผู้ปกครองนั้นเบาใจขึ้นมาหน่อยนะ